ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
กับผมขออนุญาตที่จะ ใช้เวลาในการ กราบเรียนต่อท่านประธาน
เพื่อชี้แจงต่อการแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะของเพื่อนสมาชิก
ในหลายประเด็นที่ พาดพิงถึงภารกิจในความรับผิดชอบ
แม้ว่า ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาชี้แจงไปบ้างแล้วนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้แต่จะขออนุญาตที่จะ ขยายความ
และลงลึกไปในรายละเอียดเฉพาะประเด็นที่จำเป็นบางประการ
สิ่งแรกที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธานก็คือกรณีของ
การอภิปรายในเรื่องของสินค้ามีราคาแพง ซึ่งต้องขออนุญาตชี้แจงว่า
ต้นเหตุสำคัญที่สุดของราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น ในช่วงที่ผ่านมานั้น
เกิดจากราคาพลังงานที่มีราคาสูงขึ้น ซึ่งน้ำมันถือว่าเป็น
ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเพิ่มต้นทุนของการขนส่งถึงร้อยละสี่สิบ
โดยประมาณ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า
ค่าขนส่งระหว่างประเทศ หรือว่าที่เรียกว่าค่าขนส่งทางเรือ
หรือที่เรียกว่าค่าเฟรดนั้น ราคาสูงขึ้นเยอะมาก
ในช่วงที่ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น เช่น
ค่าบรรทุกตู้ขนาด สี่สิบ ฟุต เพิ่มขึ้นจาก สี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อตู้
เป็น ห้าแสนหกหมื่น บาทต่อตู้
อันนี้ข่าวบีบีซีที่ออกมาระบุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ไม่กี่สัปดาห์มานี้เอง ซึ่งก็จะเห็นเป็นตัวอย่างว่ามันมีผลกระทบมากมาย
นะครับเพราะฉะนั้น ราคาน้ำมันจึงมีผลกระทบต่อราคา สินค้า
และมีผลกระทบต่อตัวเลขเงินเฟ้อทั่วโลก ไม่เฉพาะในประเทศไทย

ถ้าเราจะลงลึกไปถึงตัวเลขราคาสินค้าหรือที่พวกเราใช้กันในที่นี้ว่าของแพง
กระทบทั้งนั้นนะครับ ตัวอย่างประเทศสำคัญสำคัญเนี่ย
ผมมีอยู่ในมือเช่นสหรัฐ อันนี้ข่าวที่ลงเนี่ยบอกชัดว่าสหรัฐก็แพงทั้งแผ่นดิน
ราคาสินค้าพุ่งสูงสุดในรอบ สามสิบเก้า ปี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเชื้อเพลิงเฟอร์นิเจอร์รถยนต์สินค้าภายในบ้านเป็นต้น
ประเทศสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ นี่ก็ อังกฤษแพงทั้งแผ่นดิน
อันนี้หนังสือพิมพ์พาดหัวนะครับ ราคาสินค้าพุ่งสูงสุดในรอบเกือบ สามสิบ ปี
ที่ขึ้นสูงสุดก็มีทั้งอาหารเครื่องดื่มร้านอาหารโรงแรมเป็นต้น
แต่ที่กับผมนำมากราบเรียนกับท่านประธานนั้นไม่ได้หมายความว่าถ้าอย่างนั้น
ประเทศไทยทำไมต้องไปแพงเหมือนอย่างเขาด้วย
แต่ว่าอันนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนว่ามันเป็นผลกระทบทั่วโลก
ไม่ได้กระทบเฉพาะประเทศไทย
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากกราบเรียนก็คือ
ประเทศไทยของเรายังอยู่ในสถานะที่ดีกว่าหลายประเทศในโลก
ที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่ามีตัวเลข
ที่เป็นตัวเลขเงินเฟ้อที่มีความชัดเจนครับว่า
สำหรับในปีหกสี่เฉลี่ยทั้งปีที่ผ่านมา
ภาวะเงินเฟ้อของประเทศไทย หรือดัชนีราคาสินค้าในประเทศไทย

เมื่อเทียบกับประเทศสำคัญในโลกซึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศที่เขาจัดอันดับเนี่ย
ประเทศไทยต่ำนะครับไม่ใช่สูงต่ำเป็นลำดับที่๑๐๕
ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ นั่นแปลว่า
มีประเทศที่เงินเฟ้อต่ำกว่าประเทศไทยแค่ ยี่สิบสาม ประเทศ
แต่ที่เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประเทศสูงกว่าประเทศไทยทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงอินโดนีเซียฝรั่งเศสอิตาลีเวียดนามไต้หวัน
สิงคโปร์อังกฤษเกาหลีใต้มาเลเซียเยอรมันลาวฟิลิปปินส์
สหรัฐอเมริกาอินเดียแม้แต่เม็กซิโก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่
อยากจะฉายให้ท่านประธานได้มองเห็นตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ
และในปีหกสี่ ถ้าเรามาดูลึกลงไปในรายละเอียด
หมวดสินค้าสำคัญสำคัญของไทยที่สูงขึ้นจริงๆชัดเจน
มีหมวดเดียวครับ คือหมวดการขนส่ง เหตุผลเพราะอะไร
ผมคงไม่ต้องอธิบายก็เพราะน้ำมันไงครับ
ที่มันราคาสูงขึ้นมีผลกระทบต่อราคาขนส่ง
ทำให้ เงินเฟ้อเฉพาะหมวดการขนส่งเป็นบวก
แต่ว่าที่เหลือต่ำลงเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหมวดอาหารเครื่องดื่ม
ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หมวดเครื่องนุ่งห่มรองเท้าลบ
เคหสถานลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ หมวดการอ่านการศึกษาลบ ศูนย์จุด
เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้คำว่าแพงทั้งแผ่นดินเนี่ยมันก็ไม่ตรงนะครับ
เพราะมันมีแต่บางตัวที่สูงขึ้น
แต่หลายตัวราคาลดต่ำลง
อันนี้ก็คือประเด็นเบื้องต้นที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธาน
แต่ว่าราคาสินค้าที่มันมาเพิ่มสูงขึ้น
จนทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยมีความรู้สึกว่ามันแพงขึ้น
คือช่วงปีใหม่ถึงตรุษจีน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนไทยจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
เป็นประจำเกือบจะเรียกว่าทุกปี ก็มามีผลกระทบต่อตัวเลข
เฉพาะในเดือนมกราคมปีหกห้าคือต้นปีนี้
ทำให้ภาวะเงินเฟ้อในเดือนมกราเป็นบวกสาม
แต่ว่ามกราเป็นบวก สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับหลายประเทศในโลก
ที่ตัวเลขเขาประกาศเป็นทางการแล้วเพราะว่าเดือนมกรายังประกาศไม่ครบทุกประเทศนะครับ
มีเฉพาะบางประเทศที่ประกาศเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า
ประเทศไทยก็ยังต่ำกว่าเกือบจะทุกประเทศในโลกครับ
มีที่ประกาศแล้วยี่สิบ มีที่ประกาศแล้วสิบเก้าประเทศ ยี่สิบประเทศโดยประมาณที่ผมมีตัวเลขอยู่ในมือ
ที่ต่ำกว่าไทยก็มีเวียดนาม อินโด ไต้หวัน ฟิลิปปินส์
แต่ที่เหลือสูงกว่าไทยทั้งสิ้น เพราะไทยบวก สามจุดสองสาม เฉพาะมกรา
แต่อีกสิบห้าประเทศสูงกว่าไทยหมดครับ
ออสเตรเลียบวก สามจุดห้า เกาหลีบวก สามจุดหก อิตาลีบวก สี่จุดแปด เยอรมันบวก สี่จุดเก้า
ยุโรปบวก ห้าจุดหนึ่ง สเปนบวก หก เนเธอร์แลนด์บวก หกจุดสี่ เม็กซิโกบวก เจ็ดจุด
สหรัฐบวก เจ็ดจุดห้า นะครับ อินเดียบวก เจ็ดจุดห้า ชิลีบวก เจ็ดจุดเจ็ด รัสเซียบวก แปดจุดหก
บราซิลบวก สิบจุดสี่ ไนจีเรียบวก สิบห้าจุดห้า อิหร่านไม่ต้องพูดถึง
บวก สี่สิบสองจุดสอง ขณะที่ไทยเราเดือนมกราคมหกห้าบวกแค่
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตฉายให้ท่านประธานเห็น
ภาพ แล้วก็ถ้าจะมาดูราคาสินค้าที่ขึ้นสูงๆในประเทศต่างๆใกล้
ใกล้บ้านเรา ท่านประธานก็จะเห็นชัดเจนอย่างเช่นญี่ปุ่น ไก่เนี่ย ขึ้นไป
ไข่ของญี่ปุ่นบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกง ราคาผลไม้อาหารบวกไปถึง
เปอร์เซ็นต์ ผักสดบวก
มาเลเซียใกล้บ้านเรา ช่วงเวลาเดือนมกราไก่บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ไข่บวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขนมปังบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น
เพราะฉะนั้นบ้านเราก็ยัง
ถือว่าอยู่ในภาวะเงินเฟ้อที่ไม่สูงมาก

ขึ้นไปสูงมากยกเว้นบางตัวที่ต้องยอมรับความจริงนะครับ

ทั้งหมดนี้เพราะว่าเกิดจากมาตรการที่ตรงจุดของรัฐบาล
รวมทั้งของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการตรึงราคาสินค้าไว้รวมทั้งใช้มาตรการอื่นๆนะครับ
ทำให้ราคาสินค้าหลายหมวด สามารถตรึงราคาไว้ได้
แม้มีบางตัวปรับขึ้นเช่นหมูแต่หลายตัวก็สามารถปรับลดลงมา
ภายในเวลาที่รวดเร็ว ซึ่งผมขออนุญาตที่จะ อธิบายให้ท่านประธานได้เห็น
เป็นรายสินค้าไปเพื่อที่จะได้เห็นภาพที่มีความชัดเจนนะครับ

ทันทีที่มีปัญหาในเดือนมกราคม
ผมได้ขอให้กรมการค้าภายในได้ประสานงานเชิญประชุม
กับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ประชุมร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
สมาคมผู้ผลิตสินค้าผู้ประกอบการห้างค้าส่งค้าปลีกและเกษตรกร
ร่วมมือกันกับกระทรวงพาณิชย์ประกาศตรึงราคาสินค้าไว้ สิบแปด กลุ่มสินค้าสำคัญ
ซึ่งประกอบด้วย ที่ผมกำลังกราบเรียนท่านประธานว่าประกอบด้วยนี่แปลว่าไม่ขึ้นราคา
และตกลงกันชัดเจนถ้ามีการ ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง
ก็ดำเนินคดีข้อหาค้ากำไรเกินควร
หมวดที่หนึ่งครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
หมวดที่สองน้ำอัดลมนี่ไม่ขึ้นราคานะครับ
หมวดที่สามเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีหลายตัวถ้าท่านประธานไปเดินห้าง
จะเห็นว่าประกาศปรับลดราคาลงมาด้วยว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์

หมวดที่สี่ซอสปรุงรสไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วน้ำปลาหรืออื่นๆ
หมวดที่ห้าอาหารกระป๋อง อันนี้ก็ตรึงราคาไม่ปรับขึ้น
มีแต่ลดถ้าหมวดไหนจะทำโปรโมชั่น

นมผลิตภัณฑ์จากนมไม่ว่าจะเป็นนมผงนมข้นหวานนมเปรี้ยวนมถั่วเหลือง
ที่ประกาศว่าจะขึ้นราคาแต่ทันทีที่เชิญประชุมแล้วก็ตกลงกันก็ระงับการที่จะปรับราคาขึ้น

กระดาษไม่ว่าจะเป็นกระดาษ ที่ใช้ทั่วไปหรือว่ากระดาษที่ใช้ในสำนักงานนะครับ
เอ็ด เหล็ก ที่ใช้ในการก่อสร้าง

กระดาษนะครับ แล้วก็ สิบสี่ ยาเวชภัณฑ์บริการทางการแพทย์ สิบห้า
น้ำมันพืช โดยเฉพาะน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองรำข้าว
ท่านอาจจะบอกว่า น้ำมันพืช ตรึงราคายังไง
เพราะประชาชนจำนวนไม่น้อยยังรู้สึกว่าแพง
เดี๋ยวผมจะอธิบายครับเฉพาะน้ำมันปาล์ม
อาหารสดนะครับมีการตรึงราคาทั้งไข่ไก่แม้แต่หมู
เดี๋ยวผมจะลงลึกให้ท่านประธานได้เห็นรายสินค้าที่จำเป็นต้องอธิบาย
แล้วก็สิบเจ็ดผลิตภัณฑ์ซักล้าง เหล่านี้ไม่ได้ขึ้นราคานะครับ
ผงซักพอกสบู่อะไรต่อมีอะไร
แล้วก็สิบแปดบริการค้าปลีกค้าส่ง
อันนี้ก็ตรึงราคาไว้ทั้งหมด
เพื่อให้ท่านประธานได้เห็นภาพว่ามันไม่ได้แพงขึ้นมาทั้งแผ่นดิน
อย่างที่ เรา มีความรู้สึกหรือได้อภิปรายกันไว้ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้
สำหรับไข่นะครับขออนุญาตเริ่มต้นลงลึกนิดเดียวครับว่า
กระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับกระทรวงเกษตรสามารถเข้าไปแก้ปัญหาที่มีการประกาศว่าจะขึ้นราคาเสร็จสิ้นภายในสี่วัน
ราคาก็ปรับลงมาอยู่ในภาวะปกติครับ
ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าวันที่ สิบ มกราคม หกห้า สมาคมผู้เลี้ยงผู้ผลิตผู้ค้าและผู้ส่งออกไข่ไก่
ประกาศแจ้งว่าจะปรับราคาไข่คละหน้าฟาร์มจาก สองบาทแปดสิบ ต่อฟองเป็น สาม บาทต่อฟอง
นั่นแปลว่าราคาไข่ขายปลีกจะปรับสูงขึ้นไปทันที
แต่ว่าวันรุ่งขึ้นกระทรวงพาณิชย์ได้เชิญประชุมสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่สหกรณ์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สุดท้ายก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ
ว่าเราประกาศตรึงราคาไข่คละหน้าฟาร์มไว้ที่ ฟองละไม่เกินสองบาทเก้าสิบ
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายแล้วก็ปฏิบัติมาจนกระทั่งถึงวันนี้
ไข่คละหน้าฟาร์มไม่เกินสองบาทเก้าสิบแปลว่าจะทำให้ไข่ไก่เบอร์สามซึ่งเป็นเบอร์มาตรฐานกลาง
เพราะว่าจะไปวัดเบอร์ศูนย์เบอร์สี่เบอร์ห้ามันจะยุ่งครับมันมันจะขึ้นจะลงลดหลั่นไป
แต่เบอร์กลางที่เป็นที่เปรียบเทียบราคาทางการก็คือไข่เบอร์สาม
เมื่อไข่คละหน้าฟาร์มสองบาทเก้าสิบ ไข่เบอร์สามก็จะอยู่ที่ไม่เกินสามบาทห้าสิบต่อฟอง
หรือแผงละ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยห้า บาท อันนี้ก็คือราคากำกับที่ตกลงกันไว้
แล้วก็ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงปัจจุบันไข่คละหน้าฟาร์มยังไม่ขึ้นไปเกินกว่า สองบาทเก้าสิบ
แล้วก็ไข่เบอร์สามก็ยังเฉลี่ยนะครับไม่สูงไปกว่าราคากำกับ
เพราะเดือนมกราคมตัวเลขเฉลี่ยไข่เบอร์สามอันนี้เฉลี่ยนะครับ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะร้านกอไก่ร้านขอไข่มันอาจจะมีสูงบ้างต่ำบ้าง
แต่เฉลี่ยเนี่ย ที่ไปเก็บข้อมูลทางสถิติอย่างเป็นทางการ
ไข่คละหน้าไข่ไก่เบอร์สามมกราแค่สามบาทสี่สิบหก ไม่ถึงสามบาท
แล้วก็เดือนกุมภายังอยู่ที่สามบาทสี่สิบ
แม้ในช่วงตรุษจีน ที่หลายฝ่ายเป็นห่วงว่ามันจะแพงขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ
ตรุษจีนก็ยังอยู่ในช่วง สองบาทเก้าสิบ ถึง สามบาทห้าสิบ นะครับ
โดยเฉพาะในห้างลงมาอีกครับ ห้างนี่อยู่ที่ สามบาทยี่สิบหกถึงสามบาทสามสิบ
สตางค์ต่อฟองไม่ถึงสามบาทห้าสิบ ผมก็ไปตรวจหลายรอบแล้วก็เป็นตัวเลขจริง
ไม่ได้แปลว่าผมไม่ตรวจแล้วก็จะจัดฉากเพราะผมไม่ตรวจห้างนี้
ผมให้เจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปถามสาขาอื่นในภาคเหนือใต้ออกตกว่ามันตรงกันไหม
เพราะห้างก็ขายราคาตรงกันราคาก็ตรงกันครับ
อันนี้คือข้อเท็จจริงที่ขออนุญาตจะเปรียบเทียบให้อธิบายให้ท่านประธานได้รับทราบ
แล้วก็กราบเรียนตรงๆว่ายุคนี้เนี่ย ราคาไข่ สูงสุดเนี่ย
ยังถูกกว่าหลายยุคที่ผ่านมาขออนุญาตไม่อ้างเอ่ยถึง
เอาเป็นว่ามันไม่ได้แพงกว่าหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมาหรอกครับ
อันนี้ก็คือเรื่องไข่ที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธาน
เรื่องที่สองเรื่องไก่ครับ หลายคนเป็นห่วงว่าพอหมูขึ้นราคา
หมูราคาแพงคนหันไปกินไก่แล้วไก่มันจะถือโอกาสขึ้น
ทะยานไปจนกระทั่งแพง หนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่า

ที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่ามาตรการของกระทรวงพาณิชย์
ที่เข้าไปแก้ปัญหาอย่างทันท่วงที
สิ่งแรกที่ผมทำก็คือเร่งประกาศไก่เป็นสินค้าควบคุม
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเข้าไปบริหาร
จัดการได้ไม่ให้เกิดการฉวยโอกาสว่าพอหมูแพงคนจะหันมากินไก่ก็เลย
ฉวยโอกาสค้ากำไรเกินควรขึ้นมานะครับวันที่สิบมกรา ผมนัดประชุม
มอบหมายอธิบดีกรมการค้าภายในตกลงกันไม่ได้
หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ประชุมแล้วก็ได้ข้อตกลงร่วมกัน
ระหว่างกระทรวงพาณิชย์สมาคมผู้เลี้ยงไก่เนื้อโรงชำแหละผู้จำหน่ายปลีกส่งห้างต่างๆ
โดยเฉพาะสามห้างใหญ่ ที่เป็นตัวชี้นำตลาด
เหมือนปตทกับบางจากที่เป็นตัวชี้นำราคาน้ำมัน
ที่ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งครับ กระทรวงพาณิชย์ตกลงกับกลุ่มเหล่านี้
แล้วก็กำหนดราคากำกับไว้ว่าขอให้ราคาไก่เนื้อหน้าฟาร์มไม่เกินกิโลละสี่สิบบาท
และขอความร่วมมือกำหนดราคาชี้นำหรือราคากำกับไปที่ห้างใหญ่สามห้าง
แมคโครโลตัสบิ๊กซี กำหนดราคาว่าสามห้างนี้จะต้องขาย
หนึ่ง ไก่สดทั้งตัว ไม่เกินกิโลละหกสิบห้าบาท
สอง น่องติดตะโพกซึ่งเป็นที่นิยมเพราะมันติดกัน
ที่พวกเราเคยเห็นแล้วนะครับทั้งน่องทั้งสะโพกติดกันเนี่ย
ไม่เกินกิโลละหกสิบห้าบาท แล้วก็น่องแยกตะโพกแยก
อันนี้จะแพงกว่าเพราะมันต้องใช้กระบวนการในการชำแหละ
แล้วก็มีต้นทุนสูงกว่า น่องแยกตะโพกแยกไม่เกิน หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท
และที่แพงที่สุดคือเนื้อหน้าอก ไม่เกิน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาท
ปรากฏว่า ได้รับความร่วมมือจากแมคโครโลตัสบิ๊กซี
เดี๋ยวนี้ก็ยังขายในราคากำกับที่ว่านี้อยู่ และผมไปดูราคาเฉลี่ยสามห้างนะครับ
เฉพาะเดือนมกราคมหกห้า ถัวเฉลี่ยไก่สดทั้งตัว
อันนี้เป็นราคาเฉลี่ยของตลาดครับ ตะกี้ราคาแมคโครโลตัสบิ๊กซี
แต่ราคาเฉลี่ยทั้งตัวของตลาดเนี่ยไก่ก็เดือนมกราทั้งเดือน
ขาย หกสิบหกจุดสองห้า เกินกว่าราคากำกับไป บาทยี่สิบห้าตังค์
เพราะเรากำกับไม่เกินหกสิบห้าอันนี้ต้องเห็นใจเพราะว่าตลาดต่างจังหวัด
มันมีค่าน้ำมันค่าขนส่งแล้วก็หลายตลาดก็มีความหลากหลาย
บางครั้งตลาดเล็กก็ต้องขายแพงขึ้นหน่อยเพราะวันหนึ่งขายได้ไม่กี่ตัว
เป็นต้นนะครับ น่องสะโพกอันนี้ก็ขึ้นไปเจ็ดสิบสองบาท
ซึ่งราคากำกับก็หกสิบห้าบาทแต่ช่วงหลังก็ราคาก็ลงมาแล้ว
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ตรุษจีน ที่หลายคนเป็นห่วง กระทรวงพาณิชย์ก็เข้าไปจัด
เทศกาลไก่ต้มไหว้เจ้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ขนาด หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุด
เจ็ดกิโล ก็ปรากฏว่าจัดไปหนึ่งแสนตัว
ก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระคนไทยเชื้อสายจีนไป แล้วก็มีผลทำให้ราคาในตลาดสด
ไก่ทั้งตัวปรับลงมาอยู่ที่ หกสิบห้าถึงแปดสิบ บาทต่อกิโล
โดยเฉพาะวันที่ สิบสี่ กุมภาล่าสุดผมไปเช็คลงมาเหลือแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโล
อันนี้ก็คือราคาไก่ที่เราสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ในเวลาที่ต้องถือว่ารวดเร็ว
แล้วก็ทันเหตุการณ์ตามสมควรที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธาน
แต่ว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ต้องยอมรับว่าราคาสูงขึ้น แล้วก็พี่น้องประชาชนก็บ่น แล้วก็เป็นห่วง แล้วก็กังวล
ก็คือราคาน้ำมันปาล์มขวด อันนี้ราคาปรับสูงขึ้นจริงครับ แล้วสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานก็คือว่าน้ำมันปาล์มขวดที่มันขึ้นมาห้าสิบกว่าหกสิบกว่าอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
มันเป็นผลเพราะว่า รัฐบาล กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรประสบความสำเร็จ ในการแก้ปัญหาราคาผลปาล์มดิบ
เพราะผลปาล์มดิบเป็นวัตถุดิบของการนำมากลั่นเป็นน้ำมันปาล์มขวดสำหรับการบริโภค
อดีต ผลปาล์มราคากิโลละ สองสาม บาท แต่หลังจากเราบริหารจัดการมาในช่วงสองปีมานี้
ทำให้ราคาปาล์มมีราคาสูงขึ้น จนกระทั่งไปแตะ เก้า บาท สิบ บาท สิบเอ็ด บางช่วงแตะ สิบสอง บาท
สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยติดตามมีตัวเลขสถิติมาซึ่งถือว่าก็ประสบความสำเร็จ
ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญหรือเกิดจากตลาดโลกอย่างเดียว แต่มันเกิดจากมาตรการที่รัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์
ร่วมกับกระทรวงเกษตรและเกษตรกรทุกฝ่ายครับภาคเอกชนได้ช่วยกันบริหารจัดการ
อย่างน้อยเริ่มต้นกระทรวงพาณิชย์โดยผมนี่แหละครับลงนามออกประกาศห้าม นำเข้าน้ำมันปาล์ม ทางบก
เพราะในอดีตมีการนำเข้ามาแล้วก็อ้างว่าขอไปส่งประเทศที่สาม
แต่ว่าสุดท้ายไปไม่ถึงประเทศที่สามมันหกอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็ทำให้ราคาปาล์มในประเทศตก
เพราะไปนำเข้าน้ำมันปาล์มจากเพื่อนบ้านที่ราคาถูกกว่า
แล้วก็เอามาขายในประเทศไทยทำให้ผลปาล์มตกเอาตกเอา
แต่พอเราห้ามนำเข้าทางบกให้นำเข้าได้ทางเรือเท่านั้น
คือที่มาบตาพุธที่ท่าเรือกรุงเทพกับแหลมชะบัง
แล้วเวลาส่งออกบังคับว่าต้องไปออกที่จันทบุรีถ้าจะไปกัมพูชา
ไปออกที่หนองคายถ้าจะไปลาว ไปออกที่แม่สอดถ้าจะไปเมียนมา
แค่นี้ครับ มีผลทำให้การลักลอบนำเข้าหรือนำเข้าผ่านแดนไทย
และทำหกในประเทศไทยมันลดน้อยถอยลงไปเลยอย่างมีนัยสำคัญ
อันนี้มีผลทำให้ราคาปาล์มสูงขึ้น นอกจากนั้นครับก็ยังกำหนดว่าต่อไปนี้
ลานเทคลังรับฝากโรงสกัดโรงกลั่นผู้ใช้ในอุตสาหกรรม
ต้องแจ้งปริมาณสถานที่เก็บทำบัญชีควบคุมผลปาล์มและน้ำมันปาล์มดิบ
รวมทั้งน้ำมันปาล์มทั้งหมด ช่วยให้การกำกับดูแล
ละเอียดละออทั่วถึงมากยิ่งขึ้น และมีผลในการกำกับราคา
ทำให้ผลปาล์มมีราคาดีขึ้น นอกจากนั้นยังกำหนด โดยรัฐบาล
ร่วมกับกระทรวงพลังงานด้วยครับที่ทำ บี บี เจ็ด บี สิบ
บี ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ปริมาณน้ำมันปาล์ม
สามารถเอาไปใช้ด้านพลังงานร่วมกับดีเซลและน้ำมันอื่นๆได้
ทำให้ราคาผลปาล์มมันสูงขึ้น รวมทั้งนโยบายของกระทรวงพาณิชย์
โดยเฉพาะในการช่วยส่งเสริมการส่งออกน้ำมันปาล์มไปยังต่างประเทศ
ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ทำไปตามปกติแต่ช่วงหลังเราเร่งรัดไปเปิดตลาดใหม่
ผมเนี่ยนำเอกชน ไปเปิดตลาดน้ำมันปาล์มที่อินเดียด้วยตัวเอง
และประสบความสำเร็จมากสองครั้งทำให้ยอดส่งออก น้ำมันปาล์มไปอินเดีย
ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่ร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ราคาผลปาล์มสูงขึ้น นอกจากนั้นยังส่งเสริมว่าถ้าใครส่งออก
จะช่วยกิโลละสองบาท เพื่อดึงราคาปาล์มในประเทศ
แต่อยู่ในเงื่อนไขว่าจะให้สองบาทก็ต่อเมื่อสต๊อกเรามันล้นคือเกินสามแสนตัน
นะครับมันล้นจนกระทั่งเราไม่รู้เอาไปไหน
อันนั้นให้ช่วยเร่งส่งออกเดี๋ยวราคาปาล์มตกก็จะช่วยโลละสองบาท
รวมกับราคาในประเทศจะต้องสูงกว่าตลาดโลกต้องเข้าเงื่อนไขทั้งสองข้อ
ซึ่งเราได้เริ่มปฏิบัติมาและทำให้ทุกอย่างปรากฏผลชัดเจนเป็นรูปธรรมว่า
สุดท้ายก็ทำให้ราคาปาล์มมันสูงขึ้นไปประกอบกับโชคช่วย
อันนี้ผมบอกเลยโชคช่วย มันไม่ได้เฉพาะมาตรการนี้อย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์
โชคช่วยก็คือว่าอินโดมาเลขาดแรงงานแทงปาล์มในช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิด
มันก็เลยทำให้ราคาตลาดโลกมันสูงขึ้นเพราะ supply จากสองประเทศนี้มันลดลงนะครับ
ก็เลยช่วยดึงราคาขึ้นไปอีกเพราะปาล์มของอินโดกับมาเลเนี่ย
อยู่ในตลาดโลกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ อันนี้ก็คือภาพที่รวมๆที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานว่า
ด้วยเหตุที่ราคาผลปาล์มราคาสูงนี่เอง จึงส่งผลให้ต้นทุนการผลิตน้ำมันปาล์มดิบ
และน้ำมันปาล์มขวดมันถึงแพงขึ้นจากสองบาทกว่าขึ้นเป็นสิบบาทนี่มันสี่เท่าตัว
แต่น้ำมันปาล์มขวดก็ขึ้นไปจาก สี่สิบสอง ในช่วงสูงสุดที่เราล็อกกันไว้เนี่ย
ก็กลายเป็นห้าสิบกว่าบาทถึงหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองแล้วแต่ถ้าไกลๆหน่อยก็ราคาสูงขึ้น
และเราก็ยังสามารถกำกับราคานี้ได้อยู่ ที่จริงถ้าดูตามโครงสร้างราคา
ถ้าหากว่าผลปาล์ม อยู่ที่ กิโลละ

ที่ผ่านมาราคาน้ำมันปาล์มขวดต้องไป เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบ แต่นี่เราก็ล็อกไว้อยู่ที่ ห้าเก้า หกสิบหก เอ็ด หกสอง
โดยประมาณนี้ ก็เท่ากับว่ายังสามารถกำกับราคาน้ำมันปาล์มบริโภคไม่ให้สูงไปจนกลายเป็นเอาเปรียบผู้บริโภคและค้ากำไรเกินควร
ก็ให้ลดทอน ส่วนกำไร หรือในส่วนที่จะช่วยให้ทั้งเกษตรกรไม่ถูกกดราคาปาล์มลงมาผู้บริโภคก็ไม่เดือดร้อนจนเกินสมควร
ขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็พออยู่ได้ แต่ถ้าท่านถามผมว่า แล้วทำไมไม่กดลงไปอีก
ให้มันเหลือห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสามกดได้ครับ ใช้อำนาจตามกฎหมายได้แต่ถ้ากดลงไปหนักจน
ประกอบการเขาไม่มีกำไรและขาดทุนขาดทุนไปเรื่อย
สุดท้ายปัญหาใหม่จะตามมา
ไม่ได้เป็นเฉพาะปัญหาราคาแพง
มันจะเป็นปัญหาคือผู้ประกอบการหยุดผลิต
แล้วสุดท้ายจะกลายเป็น น้ำมันปาล์มขาดตลาด
และจะมีปัญหาเรื่องปริมาณ
แล้วเราก็ต้องไปแก้ปัญหาอื่นที่ตามมาเยอะเช่น
อาจจะต้องนำเข้าน้ำมันปาล์มจากเพื่อนบ้านแล้วก็จะโกลาหลกันไปใหญ่

เพราะฉะนั้นการรักษาสมดุล
ทำไงให้เกษตรกรอยู่ได้

ผู้บริโภคไม่เดือดร้อนจนเกินสมควร

อันนี้จึงเป็นจุดที่ยากที่สุด
แต่กระทรวงพาณิชย์ก็สามารถรักษาสมดุลนี้ไว้ได้อยู่
และเมื่อผลปาล์มราคาอาจจะปรับต่ำลงบ้าง
เพราะถัดจากนี้ผลปาล์มจะออกมากขึ้น
ก็ต้องไปกำกับราคาน้ำมันปาล์มขวดบริโภค

อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียน
กับท่านประธานให้ได้เห็นภาพนะครับ
นอกจากนั้นในเรื่องของปลาสัตว์น้ำ
อันนี้ราคาก็ลดต่ำลงมา
กว่าในช่วงที่เราเป็นห่วงกัน

พวกเราบ่นว่าผักแพงผักชีโลสี่ร้อย

แล้วก็ราคาผักปรับลดลงมาช่วงตรุษจีนนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ก็คือสิ่งที่ต้องขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้ท่านประธานได้ได้เห็นภาพ
ที่แพงขึ้นมาจนกระทั่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือหมู
อันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าหมูนี่ราคาสูงขึ้นมา
ในช่วงที่ผ่านมาจริง
และรัฐบาลยังต้องใช้ความพยายามในการแก้ปัญหาทั้งระบบอยู่
และไม่ใช่แก้เฉพาะลำพังกระทรวงพาณิชย์เท่านั้น
กระทรวงเกษตรกรมปศุสัตว์
รวมทั้งกระทรวงการคลัง
หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
จะต้องเข้ามาจับมือร่วมกันในการแก้ปัญหา

สั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ทุกฝ่ายมาช่วยกัน
รวมทั้งกระทรวงมหาดไทยฝ่ายความมั่นคง
ต้องมาจับมือกันหมดครับเที่ยวนี้บูรณาการกัน
แล้วก็ทำให้ราคาหมูปรับลดลงมาแล้วในช่วงนี้

แต่หมูเนี่ยช่วงที่ผ่านมาแพงไหมแพงจริงครับ
สาเหตุที่ทำให้หมูมันราคาสูงขึ้นมาเพราะว่า
ปัญหาใหญ่เป็นที่ทราบกันดีว่า
ช่วง เดือนสองเดือนมานี้หรือว่าช่วงไม่กี่เดือนมานี้
เราสูญเสียแม่พันธุ์ไป สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมพูดกว้างๆกันแล้วกันนะครับ
ปกติเนี่ยหมูจะเข้าสู่ระบบประมาณปีละ สิบเก้าถึงยี่สิบ ล้านตัว
แต่ปีหกห้า ปริมาณหมูคาดว่าจะเข้าสู่ตลาด สิบสามถึงสิบสี่ ล้านตัว
เพราะฉะนั้นมันขาดไปประมาณ สี่ ห้า หก ล้านตัว

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีผลในเรื่องอย่างเดียวกับที่
ท่านรัฐมนตรีช่วยเกษตร ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ว่า
หมูราคามันสูงขึ้นเพราะเป็น กลไกทางการตลาด
มันลดน้อยลงราคาขณะที่ความต้องการยังเหมือนเดิม

ต้นทุนสูงขึ้นไม่คุ้มทุน
ก็เลยเกิดพักเลี้ยงพักเล้า
อันนี้ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่เกิดขึ้น
ทำให้ต้นทุนเลี้ยงหมูเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ตัวเลขของกรมประสุทธิ์
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีผลนะครับ
ทำให้สุกรมีชีวิตเนี่ยมันราคาเพิ่มสูงขึ้น
กว่าปีก่อนก่อนที่ผ่านมา

สุกรมีชีวิตราคาเฉลี่ย หกสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด บาท

ปีหกสี่เป็นเก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์
พอมาปีหกห้าปีนี้ขึ้นไป หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท

เป็นต้นทางของหมูชำแหละที่จะสูงขึ้น

รัฐบาลก็เข้าใจเรื่องนี้ว่าจะต้องทำอย่างไร
เราก็บูรณาการกันกำหนดว่า
เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นเพราะกลไกตลาด

สิ่งที่แก้ตรงๆก็คือต้องเร่งผลิตหมูเข้าสู่ระบบ
การเร่งผลิตหมูเข้าสู่ระบบ
ให้เข้าสู่ภาวะสมดุลให้เร็วที่สุด
ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา ห้า หก เจ็ด แปด เดือน
หรือบางคนบอกว่าประมาณปีหนึ่ง

สิ่งที่กำลังดำเนินการเป็นรูปธรรมก็คือว่า
ผมได้รับแจ้งจากกรมปศุสัตว์

เขาจะเร่งผลิตลูกหมูให้ได้เดือนละสามแสนตัว
ถ้าไปได้ตามนี้พอมีปริมาณมากขึ้นมากมากขึ้น
ราคาก็จะเข้าสู่ดุลยภาพมากขึ้น
ธกสโดยกระทรวงการคลัง
ก็แจ้งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ท่านนายกก็รับทราบอยู่แล้วเพราะท่านก็สั่งการ
ว่าให้ธกสช่วยจัดเงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำเงื่อนไขพิเศษ
ให้ผู้เลี้ยงหมูรายย่อยที่เขาเลิกไป
หันกลับมาเลี้ยงหมูอีกในวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท
ซึ่งอันนี้ก็ได้มีการดำเนินการไปแล้ว

อันนี้ก็เป็นหน้าที่ธกสกับกระทรวงคลัง
ที่ต้องไปเร่งรัด ปล่อยกู้และป้อนหมูเข้าระบบโดยปศุสัตว์ต่อไป
นอกจากนั้นในส่วนของมาตรการกระทรวงพาณิชย์
ทันทีที่มีปัญหาขึ้นมาผมได้เชิญประชุมคณะกรรมการกกร.
ที่เขามีอำนาจว่าด้วยราคาสินค้าและบริการตามกฎหมายนั้น
มีมติทันทีห้ามส่งออกหมูสามเดือน
ตั้งแต่วันที่หก มกราถึงห้าเมษายน ห้ามส่งออกทั้งหมูเป็นหมูแช่เย็น
เพราะเพื่อต้องการให้หมูหนึ่งล้านตัวต่อปีโดยประมาณที่ส่งออกกลับเข้าระบบมาป้อนอีกส่วนหนึ่ง
หมูมันจะได้ไม่ขาดไป supply จะได้ไม่ลดลงไปอีก
อันนี้ก็คือมาตรการที่เป็นวิทยาศาสตร์และรูปธรรมที่สุดที่ขออนุญาตกราบเรียน
ขณะเดียวกัน ก็ดำเนินการ บูรณาการระหว่างฝ่ายความมั่นคง ตำรวจ มหาดไทย พาณิชย์จังหวัด
เกษตรจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการ
ในการตรวจสต๊อก หมู ที่มีอยู่ทั่วประเทศ
เพื่อป้องกันการกัก
ตุน ไว้ขายในราคาที่สูงขึ้นไปอีกเอาเปรียบผู้บริโภค
และผลจากการบูรณาการงานร่วมกันของทุกฝ่าย
ก็ มีผล ในการ ดำเนินการที่เป็นประโยชน์ครับ
แน่นอนยังไม่สามารถดำเนินคดีถึงขั้นพบว่ามีผู้ใดกักตุนเข้าข่ายตามกฎหมายบ้าง
แต่ มีผลในการทำให้ทุกฝ่ายเร่งเอาหมูออกมาจากห้องเย็นแล้วออกมาขายในตลาด
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวผิดพลาดขึ้นมาถูกกล่าวหาว่ากักตุนจำคุกหนักครับ
ทั้งจำทั้งปรับ ทำให้หมูมันไหลออกสู่ระบบเร็วขึ้น
มีส่วนทำให้ราคาไม่พุ่งสูงขึ้นไปแล้วก็หยุดแล้วก็เริ่มลงมา
ประกอบกับหมูใหม่เข้ามา อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียน
ล่าสุดนะครับท่านนายกแจ้งไปมั่งแล้วผมขอซ้ำอีกนิดเดียวครับว่า
จากการตรวจสต๊อก หมู ทั่วทั้งประเทศที่ดำเนินการบูรณาการด้วยกันนั้น
เราพบ ความผิด สามสิบแปด คดี
ผู้ครอบครองตั้งแต่ ห้าพัน กิโลขึ้นไปจะต้องแจ้งปริมาณเลี้ยงปริมาณครอบครองราคาจำหน่าย
และทำบัญชีควบคุมสต็อกทั้งหมด ปรากฏว่ามีบางท่านไม่ แจ้งสต็อก
หรือบางคนแจ้งช้าอันนี้ดำเนินคดีไปสิบห้าคดี
โทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
หรือปรับวันละ สองพัน จนกว่าจะแจ้ง
ปรากฏว่าศาลตัดสินไปแล้วสามคดี มีทั้งโทษปรับนะครับ
แล้วก็รอลงอาญาเช่น ที่นครปฐม ปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็จำคุกแต่รอลงอาญาเป็นต้น นอกจากนั้นก็พบความผิด
ไม่ขออนุญาตประกอบกิจการห้องเย็นที่ทำหน้าที่รับฝากสินค้า
อันนี้ก็ดำเนินคดีไปสองคดี ที่นครปฐมเหมือนกัน
อยู่ระหว่างการดำเนินคดียังไม่จบสิ้นครับ
ความผิดที่สามก็คือ การ ทำผิดพรบช่างตวงวัด
นี่หนึ่งคดี ที่สิงห์บุรีศาลปรับไปแล้ว สี่พัน บาท
ความผิดที่สี่อันนี้หนักครับ คือการเคลื่อนย้ายซากสัตว์ไม่แจ้ง
ตามพรบโรคระบาดเพราะพรบโรคระบาดระบุว่า
ถ้าในเขตระวังโรคระบาดการเคลื่อนย้ายซากสัตว์ต้องแจ้ง
ปรากฏว่าไม่แจ้งโทษจำคุกสองปี
ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
มียี่สิบคดี ที่นครปฐมนะครับ
ดำเนินคดีไปแล้วสองคดี ปรับ หนึ่งหมื่น บาท
มีโทษจำคุกด้วยหกเดือนแต่ศาลรอลงอาญา
ที่สมุทรสาครมีสิบแปดคดี แล้วก็ไปศาลแล้วสิบสองคดี
มีโทษปรับ สี่พัน ถึง หกหมื่น บาทที่ศาลลงโทษ
แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป แต่ว่า อย่างไรก็ตาม
ขณะนี้ได้มีการ
อายัด หมูไว้ ที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้
ว่า เกิดจากสาเหตุหรือกระทำผิดอะไร
เก้าแสนแปดหมื่นสองร้อยสี่สิบ กิโล
ซึ่ง นโยบายที่ผมมอบไปรวมทั้งท่านนายกก็เห็นตรงกันว่า
หมูที่ไปอายัดและตรวจสอบนั้น
ถ้าไม่พบความผิด หรือศาลตัดสินแล้ว
ไม่จำเป็นต้องอายัดต่อให้เร่งนำออกสู่ระบบเอาไปขาย
หมูจะได้ไม่ขาดราคามันจะได้ลดลงมา
อันนี้เป็นนโยบายชัดเจนยกเว้นที่ยังพิสูจน์ไม่ได้
อยู่ระหว่างดำเนินคดีก็ให้รีบดำเนินการต่อไปโดยเร็ว
ก็ค้างอยู่ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น กิโลที่ค้างอยู่
ที่จำเป็นต้องใช้เป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าของกลางก็แล้วกันนะครับ
ที่จะต้องใช้ดำเนินการต่อไปแต่อย่างไรก็ตาม
ก็นี่ก็คือสิ่งที่ผมขออนุญาตกราบเรียน
กับท่านประธานว่าก็

หมูเข้าสู่ตลาดมากขึ้นในเวลาที่รวดเร็วหลังตรวจสต๊อก
แล้วก็มีผลทำให้ ราคาหมูลดลง
ในเวลารวดเร็วภายในประมาณ สามสี่ สัปดาห์เนี่ยครับ
ราคาหมูหน้าฟาร์มลดลงจากร้อยถึงร้อยสิบบาทที่ผมกราบเรียนตะกี้
ลงไปเหลือ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้า บาท
และล่าสุดลงไปเหลือแค่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด บาทสำหรับหมูหน้าฟาร์ม
ราคาปลีก ที่ผมล็อกราคาไว้และขอความร่วมมือ
ปรากฏว่าราคาลดลงทุกวันครับ
ผมให้รายงานราคาหมูกับผมโดยกรมการค้าภายใน

ราคาหมูเนื้อแดงนะครับ
ขอใช้คำว่าเนื้อแดงอย่างเดียว

เราไปพูดสามชั้นมันก็ต้องแพงกว่าเนื้อแดง
หรือไปพูดที่ไม่แต่งมันก็ต้องถูกกว่าเนื้อแดง
หมูอิเล็กเคคละมันก็ยิ่งถูกกว่า
แต่เอาเนื้อแดงที่เป็นมาตรฐานกลาง
วันที่สามกุมภา

อยู่ที่เนื้อแดง หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสามหนึ่ง

เหลือ ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามหนึ่ง เจ็ด
กุมภาร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสาม

กุมภาพันธ์ร้อยหกสิบแปด สิบสาม กุมภาพันธ์
สี่ กุมภาพันธ์ ร้อยหกสิบสี่

หกกุมภาร้อยหกสิบสอง สิบเจ็ด

เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วครับลงมา
ซึ่งถือว่าเป็นราคาห้าง

เมื่อวานลงมาเหลือแค่โลละ

นี่คือข้อเท็จจริงที่ขออนุญาตกราบเรียน
หนึ่งร้อยสามสิบแปด ติดกัน สามสี่ วันต่อเนื่องแล้วครับ

ไม่ใช่ใช้แค่คำพูดรวมว่ามันลด
แล้วโดยเฉพาะช่วงตรุษจีน

ผมก็กังวลนะครับ ผมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แม้มันจะไม่รับผิดชอบโดยตรงคนเดียวแต่ก็กังวล
เพราะว่าพวกเราก็บอกกันว่าตรุษจีนเดี๋ยวหมูถึงสามร้อย แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงล่ะครับ
แล้วก็ยังห่างเยอะ เพราะว่าช่วงตรุษจีนราคา
หมูก็ลดต่ำลงยกเว้นไก่ตัวเดียวที่ขึ้นไปหน่อยนึงเพราะมันตรุษจีน
หลังจากนั้นก็ปรับเข้าสู่ดุลยภาพ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธาน
เพื่อให้ ท่านประธานได้เห็นภาพแล้วก็เกิดความ สบายใจขึ้นว่า
ภาวะ สินค้าที่มันแพงขึ้นไปในช่วงต้นปีหรือช่วงปีใหม่เนี่ยตอนนี้ก็คลี่คลายลงมานะครับ
อย่างมีนัยสำคัญเป็นลำดับ
อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานก็คือว่า เพื่อนสมาชิกได้ พูดหลายท่านนะครับ

ราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ ความจริงต้องขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่า
ราคาพืชผลการเกษตรเนี่ย ช่วงเวลานี้เนี่ย
ถ้าผมจะพูดภาพรวมเนี่ย ต้องถือว่าดีขึ้นเกือบจะเรียกว่าทุกตัวครับ
ตรงกันข้ามกับความรู้สึกหรือความเข้าใจที่เราบอกว่ามันตกต่ำจนติดปาก
ข้าว ราคาความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะถ้าจะไปพูดข้าวเปียกข้าวแห้งข้าวเดี๋ยวเถียงกันเอาข้าวมาตรฐานกลางที่เขายอมรับกันเป็นราคา
ข้าวความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาข้าวเปลือกเจ้าก็แล้วกันครับ
ที่ท่านบอกว่า โลห้าหกบาทตอนนี้ข้าวเปลือกเจ้าเนี่ย
เฉลี่ยปีหกสี่ปีที่แล้ว ตันละ แปดพันเก้าร้อยสิบแปด บาทครับ
เดือนมกราหกห้าเดือนเดียวเดือนที่แล้ว แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท
แล้วก็เดือนกุมภาเท่าวันเวลาที่ผมนับวันมาเฉลี่ยเนี่ย แปดพันสามร้อยยี่สิบเก้า แล้วครับ
ไป แปดพันสามร้อย มันสำปะหลัง เมื่อก่อนโลบาทกว่า
บาทแปดบาทเก้า สองบาทหนึ่งตอนนี้มันสำปะหลังสองบาทห้าสิบ
สองบาทหกสิบ บางช่วงไปสองบาทเจ็ด ยางพาราที่ท่านบอกสามโลร้อยนะ
เมื่อวานก็ยังมีเพื่อนสมาชิกพูดถึงอยู่ขออนุญาตกราบเรียนครับ
วันนี้หรือวันสองวันหรือช่วงระยะเวลานี้ ยางแผ่นดิบชั้นสาม
ไปโลละหกสิบบาทห้าสิบห้าสตางค์ น้ำยางสด
ไปโลละหกสิบห้าแล้วครับ จากรายได้ประกันแค่ห้าสิบเจ็ด
ขี้ยาง หรือยางก้อนถ้วย รายได้ประกันกิโลละ ยี่สิบสาม บาท
ตอนนี้ไปยี่สิบห้าบาทหกสิบห้าบางช่วงไปยี่สิบเจ็ด
และถ้าราคานี้ท่านบวกเลยอีสานบวกอีกหนึ่งบาท
ผมถึงบอกว่าช่วงเวลานี้ยุคนี้นะราคาพืชเกษตรดีเกือบจะเรียกว่าทุกตัว
ที่ผมย้ำหลายยุคหลายครั้งในที่ประชุมปาล์มน้ำมันยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับสองบาทกว่า เฉพาะวันสองวันนี่
เอาตัวเลขเฉลี่ยนะครับแปดบาทสิบถึงเก้าบาท
นี่ผมพยายามลดแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันสิบ สิบเอ็ด สิบสองบาท
ข้าวโพด ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ต้องความชื้นมาตรฐานกลางที่เขาไปเก็บราคาเป็นสถิติ
ราคาประกันแปดบาทห้าสิบเมื่อก่อนโลหกบาทเจ็ดบาท
เดี๋ยวนี้สิบบาทครับและสิบบาทยืนมาพอสมควรแล้ว
ไม่ใช่สิบบาทวันเดียวแล้วผมเอามาพูด อันนี้ก็คือราคาพืชผลเกษตร
ไม่นับผลไม้ครับ ยิ่งผลไม้ยิ่งไปโลดใหญ่
ทุเรียนราคาเฉลี่ยปีหกสี่นะครับ ร้อยสิบสามจุดเก้าแปด
เอาว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทต่อกิโล สูงสุดสูงไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทครับ
ราคาทุเรียน มังคุด ราคาเฉลี่ยปีหกสี่
เพราะมันมีบางช่วงต่ำเช่นที่นครช่วงออกเยอะและติดโควิด
ลงไปซื้อไม่ได้อันนั้นเลยฉุดราคาลงมาเยอะ
แต่ราคาเฉลี่ย สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบเจ็ด สูงสุดไปถึง สองร้อยสิบ ครับ
เกรดดีๆช่วงที่ราคาพีคมากๆมะพร้าว สิบสองบาทสี่สิบเจ็ด
เมื่อก่อนราคาตกร้องกันตลอดแล้วสูงสุดมะพร้าวเนี่ยไปสิบหกบาท
ห้าสิบหก สตางค์ นี่ก็คือราคาลองกองเบอร์หนึ่ง
ไป สามสิบสอง บาทปีที่แล้วเฉลี่ย แล้วก็สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท นะครับ
ลำไยราคาเฉลี่ยเกรด เอ นะครับ ปี หกสี่ ทั้งปี ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบห้า
ทั้งหมดนี้ก็คือภาพที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธานให้เห็นว่า
ราคาพืชเกษตรเราก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ต้องถือว่าดีมากๆตามสมควรแก่เหตุ
และถ้าพืชเกษตรตัวใดเกิดราคาตกเช่นข้าวปาล์มมันยางข้าวโพด
รัฐบาลก็ยังมีนโยบายประกันรายได้เกษตรกร เข้ามาช่วยค้ำจุน
เช่น ถ้าสมมุติว่า ปาล์ม วันนี้ เก้า บาท เกิดต่ำกว่าราคาประกันคือ สี่ บาท
ลงไปเหลือสองบาทห้าสิบ ท่านเอาไปขายได้สองบาทห้าสิบ
เข้ากระเป๋าซ้ายยังมีกระเป๋าขวาบาทห้าสิบที่เป็นส่วนต่าง
โอนเข้าบัญชีโดยตรงให้อีก ทำให้ท่านได้สี่บาทเป็นหลักประกัน
ข้าวเปลือกเจ้าก็หมื่นบาทเป็นหลักประกัน ข้าวโพดก็แปดบาทห้าสิบเป็นหลักประกัน
ยางก็ถ้าน้ำยางก็ห้าเจ็ดประกันขี้ยางก็ยี่สิบสามบาทเป็นหลักประกัน
มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งถามเมื่อวานบอกว่าประกันรายได้เอื้อในทุนหรือเปล่า
ผมขอตอบเลยครับเอื้อเกษตรกร
เพราะประกันรายได้มันจะไปเอื้อในทุนได้ยังไงครับ ถ้าราคาตกส่วนต่างมันโอนเข้าบัญชีธนาคาร
กี่ตังก็เท่านั้นเกษตรกรเอาบัญชีไปอัปเดตแล้วก็เบิกตังมาได้เลย
นี่ก็คือสิ่งที่ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้เกิดความชัดเจนกับท่านประธาน
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง ปุ๋ย
ความจริงผมตอบในสภานี้มาหลายครั้งครับแต่วันนี้ก็จำเป็นต้องย้ำอีก
ปุ๋ยแพง จริงไหมครับ จริงครับ
ปุ๋ยแพงเพราะอะไรครับหนึ่งน้ำมันแพง
และนี่น้ำมันก็ขึ้นไปดูยังไม่มีทีท่าว่ามันจะหยุดตรงไหน
อันนี้ก็มันเป็นทั้งโลกครับ แล้วก็ปุ๋ยมันเป็นต้นทุนขนส่ง ของปุ๋ย
น้ำมันเป็นต้นทุนขนส่งของปุ๋ยที่ผมกราบเรียนท่านประธานแล้ว
นะครับขณะเดียวกัน by product ของน้ำมันเอาไปทำแม่ปุ๋ย
เพราะฉะนั้นมันก็แพงตามกันไป แล้วที่สำคัญปุ๋ยมันแพงช่วงปีที่แล้ว
ปลายปีกับจนถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย
ประเทศที่ผลิตส่วนใหญ่ โดยเฉพาะจีนเก็บปุ๋ยไว้ใช้ในประเทศ
เพราะเข้าฤดูหว่านไถ ขณะเดียวกัน เขา เน้นเรื่องนโยบายความมั่นคงทางด้านอาหาร
ก็ต้องเก็บปุ๋ยไว้ทำการเกษตร แล้วก็ลดกำลังการผลิตลงมา
ก่อนเข้าโอลิมปิกฤดูหนาว เพราะต้องการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
มันก็เลยมีผลปนปนกัน รวมทั้งอินเดียครับ
ประมูลปุ๋ยล็อตใหญ่ไปทั่วโลกทำให้ปุ๋ยไปกองอยู่ที่อินเดียเยอะ
ตลาดก็ขาดเพราะฉะนั้นราคาปุ๋ยมันก็ขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามตรึงราคาไว้
เจรจากับผู้นำเข้า สิบเก้า บริษัท ไม่ให้ปรับราคาขึ้นไป
แล้วก็พยายามกดราคาไว้แต่กดในลักษณะที่ไม่ถึงกับ
จะทำให้เขาสิ้นเนื้อประดาตัวนำเข้าไม่ได้เพราะถ้าเขาขาดทุนยับเยิน
เขาไม่นำเข้าปัญหาใหม่มาปุ๋ยขาดอีกครับ
เกษตรกรกำลังลง ฤดูใหม่และจะเอาปุ๋ยที่ไหนใช้
อันนี้ก็ต้องดูความพอดีอยู่ตรงไหนเพราะเราต้องแก้ปัญหาหลายส่วน
นี่ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนนะครับแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็พยายามร่วมมือกับกระทรวงเกษตร
มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่โดยตรงทั้งหมดของกระทรวงพาณิชย์เราก็จัดปุ๋ยราคาถูกสี่ล้านห้าแสนกระสอบ
แปดสิบสี่ สูตร ลดราคาลงมาจากหน้าโรงงานนะครับ
กระสอบละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท กรกฎาถึงธันวาปีที่แล้วจบแล้วครับ
ก็ช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรที่ซื้อในนามกลุ่มและสหกรณ์นะครับ ซื้อที่สำนักงานเกษตรจังหวัด
สหกรณ์จังหวัดพาณิชย์จังหวัดอย่างที่ผมเคยชี้แจงไปแล้ว
แล้วก็นอกจากนั้น มีเพื่อนสมาชิกถามว่า
ทำไมจึงไม่ใช้เงินรัฐบาล ในการเอาเงินสักก้อนหนึ่งมาอุดหนุน
เพื่อให้ราคาปุ๋ยมันลดลง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเกษตรกร
ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าผมก็พยายามทำครับ
แต่มันก็ติดเงื่อนไขข้อจำกัดที่ผมก็ไม่ตำหนิใคร
กระทรวงพาณิชย์ของงบกลางไปครับ เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
เพื่อเอาเงินจำนวนนี้มาช่วยลดราคาปุ๋ยกระสอบละห้าสิบบาท
แล้วก็ ช่วย ผู้นำเข้ากระสอบละ สามสิบห้า บาท
ให้หลายฝ่ายได้ช่วยกันนำเข้ามาเพื่อเพิ่มปริมาณปุ๋ยราคามันจะได้ลดลง
แล้วก็ช่วยดอกเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหกเดือน
เพื่อส่งเสริมการที่จะให้กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ไปซื้อปุ๋ยหน้าโรงงาน
และเอามาขายให้สมาชิกจะได้ราคาถูกลงลดคนกลางลงไป
อันนี้ก็ปรากฏว่า วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาหกสี่ สำนักงบ ตอบกระทรวงพาณิชย์ว่า
ไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ เรื่องปุ๋ย ก็เป็นอันว่า ยุติไป
เพราะบอกว่าเป็นเรื่องของการผลิต
แต่ น่าจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตร
อย่างไรก็ตามผมก็ไม่ละความพยายามนะครับ
กุมภาหกห้า ไม่กี่วันมาเนี่ยครับ
ผมก็ทำหนังสือของงบไปอีกร้อยยี่สิบสาม
ล้าน คราวนี้ไปขอเป็นงบเงินกู้
เพื่อจะได้เลี่ยงคำว่างบกลาง
เพื่อมาชดเชยดอกให้ผู้นำเข้าและสหกรณ์ สามเปอร์เซ็นต์
เพื่อจูงใจให้ผู้นำเข้าเกษตรกรนะครับ
ไปซื้อปุ๋ยจากโรงงานเหมือนเดิมอีกอย่างที่ผมเรียน
มาขายสมาชิกมันจะได้ราคาต่ำลงมา

เอาเฉพาะสมาชิกสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์ก็ยังดี
ก็ขณะนี้รอผลการพิจารณาของฝ่ายเลขาอยู่
คือสภาพัฒน์ เรื่องยังไม่เข้าอนุกรรมการ
วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ กระทรวงเกษตร
ขอเงินกู้ไปของงบเงินกู้อะครับ
ล้านเพื่อชดเชยกระสอบละห้าสิบบาท
เหมือนกันกระทรวงพาณิชย์ทำไม่ได้
กระทรวงเกษตรก็เลยทำ จะได้ลดลงมาสิบล้านกระสอบ

อนุกรรมการเงินกู้พิจารณาบอกว่า
ไม่ตรงวัตถุประสงค์การกู้เงิน ก็คือสภาพัฒน์
ก็คงจะต้องรอกรรมการใหญ่อนุเคราะห์ต่อไปว่า
จะทำยังไงกันดีแต่ผมเชื่อว่าทุกฝ่ายก็ร้อนใจ
ท่านนายกก็ร้อนใจเรื่องปุ๋ยพวกเราก็ร้อนใจเพราะเห็นใจเกษตรกร
ก็ขอให้กระบวนการเหล่านี้ได้ดำเนินการต่อไป นะครับ
ว่าจะหาข้อยุติอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเรียนก็คือ
ทุกฝ่ายก็เป็นห่วงเกษตรกรด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามข่าวดีนิดนึงครับ
ผมให้หลายฝ่ายช่วยประเมิน ว่าแนวโน้มราคาปุ๋ยในตลาดโลกมันจะลดลงมาบ้างหรือไม่
ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการปรับลดลงมาครับ
เหตุผลก็เพราะว่าจีนเนี่ยจะเริ่มผลิตปุ๋ยมากขึ้น เพราะว่าโอลิมปิกฤดูหนาวยุติแล้ว
แล้วก็นอกจากนั้นอินเดียประมูลปุ๋ยไปแล้วประมูลในราคาต่ำครับปีนี้
เพราะฉะนั้นมันจะชี้นำราคาตลาดให้มันลดลงมาตามราคาประมูลที่อินเดียประมูลได้
แล้วก็ที่ผ่านมาปุ๋ยมันแพงขึ้นมากทำให้หลายประเทศในโลกชะลอ หลายประเทศในโลกชะลอการซื้อปุ๋ย
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ราคาปุ๋ยเนี่ยมันมันเริ่มปรับลดลงมาดูจากราคาแม่ปุ๋ยโลกนะครับ
ท่านจะได้พอเห็นอนาคตรางๆ เดือนธันวาหกสี่ ราคาแม่ปุ๋ยโลกอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อตัน
พอมามกราลงไปเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วครับ พอเดือนกุมภาเหลือ หกร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อตัน
เพราะฉะนั้นแนวโน้มราคามันอาจจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ
ซึ่งผมก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนว่าก็จะพยายามติดตามอะไรที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้
ลดภาระได้ก็จะพยายามช่วยอะไรที่จะทำให้ราคาพืชผลดีขึ้นได้
เพื่อให้ท่านมีรายได้มากขึ้นลดต้นทุนได้มากขึ้นก็เป็นหน้าที่ที่พวกผม
รัฐบาลท่านนายกกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรก็จะเข้าไปช่วยดูนะครับ
สุดท้ายครับ เรื่องผลไม้ที่จะไปจีน
เพื่อนสมาชิก เป็นห่วงเรื่องด่าน ว่ากลัวว่าจะส่งผลไม้ที่จะออกในช่วง มีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้ครับ
โดยเฉพาะในภาคตะวันออกไปไม่ได้และติดด่าน
ก็ขออนุญาตเรียนกับท่านประธานอย่างนี้
เพื่อเข้าใจง่ายว่าปกติเนี่ย ประเทศไทย
ส่งผลไม้ไปจีนเนี่ยผ่านสามทางครับ
หนึ่งทางเรือมากที่สุดห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
สองทางบก คือ ผ่านจากนครพนมเข้าลาวไปเวียดนาม
แล้วก็ไปด่านจีนสามด่าน
โยอี้กวน ผิงเสียงตงซิง
แล้วก็สี่ ผ่านไทยไปลาวแล้วไปเข้าจีนทางซ้าย
ของแผนที่ไปด่านโมฮั่น
อันนี้คือทางบกทางบกเกิดขึ้นเพราะว่า
ส่งทางเรือค่าเฟรดแพงมาก
ค่าตู้ก็แพงมากค่าเรือก็แพง

ที่เหลือนิดหน่อยส่งทางอากาศ ส่งทางอากาศ
ก็ไปลงสนามบินที่เมืองจีนสิบสนามบิน

ไม่ใช่ทั้งหมดไปทางบกนะครับ

ปัจจุบันนี้ก็ยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่โดยประมาณ
อันนี้สมาคมผู้ขนส่งสินค้า แจ้งให้ทราบ
ปัญหาปีหกสามกับหกสี่
ทางบกสี่ด่านที่ผมเอ่ยชื่อไปแล้ว
มีปัญหาปิดปิดเปิดเปิด
เราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากัน
เพราะนโยบายปัญหาโควิด
ล่าสุดหนักข้อก็คือ
คือให้โควิดเป็นศูนย์ปลอดโควิดร้อย
ตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้ผลไม้ไปจีนเนี่ย
ติดขัดขลุกขลักแต่อย่างไรก็ตาม
เราร่วมมือกับทูตพาณิชย์ทูตเกษตร
กระทรวงต่างประเทศที่ประจำอยู่เมืองจีน
รวมทั้งในประเทศแก้ปัญหามาได้ โดยลำดับ
ทำให้ปีหกสี่เรายังส่งผลไม้ไปจีนได้ปริมาณสูงมากครับ
ปีหกสามได้ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับ

พอมาปีหกสี่ได้แสนหกหมื่นล้านบาท
แต่ว่าเพื่อนสมาชิกก็เป็นห่วงว่าแล้วปีหกห้า
มันจะเกิดเหตุการณ์ปัญหาขึ้นอีกหรือไม่
เพราะท่านไปตรวจสอบและพบว่ามีบางด่านปิด

ความจริงผมตรวจสอบล่าสุดนะครับ
ทูตพาณิชย์ทูตเกษตรรายงานอธิบดีรายงานผม
เมื่อเช้าเลยครับเพราะว่าต้องการให้อัปเดตที่สุด
ปรากฏว่าขณะนี้สี่ด่านสำคัญ
โยอี้กวนตงซิงพิงเสียงโมฮั่น
ยังเปิด ทำการอยู่ทั้งสี่ด่าน
แต่ สถานการณ์ เข้มงวด
คือจากเมื่อก่อนสุ่มตรวจเป็นคันๆไปว่าติดโควิดไหม
แต่เดี๋ยวนี้แนวโน้มที่เกิดขึ้นและเป็นปัญหาก็คือ
เปิดตรวจทุกตู้ ว่ามีโควิดหรือเปล่า
ทั้งหมดนี้ทำให้การจราจรติดขัดมากครับ
แล้วก็ติดขัดไม่ใช่เพราะรถผลไม้ไทยติดขัด
มีสินค้าจากเวียดนามสินค้าจากลาวสินค้าจากที่อื่นอีก
เพราะฉะนั้นก็ติดเป็นสิบกิโลจริงๆ
เราไม่อยู่ในฐานะที่จะไปให้เขาเปลี่ยนนโยบายได้
แต่สิ่งหนึ่งที่ เราพยายามทำก็คือว่า
ให้ทูตพาณิชย์ทูตเกษตรกระทรวงต่างประเทศรายงานทุกวัน
ผมติดตามตลอดระยะเวลา นะครับ
แล้วก็ ขณะนี้สิ่งที่เราพยายามเจรจาก็คือว่า
เจรจากับจีน ขอให้ ลง ที่ผ่านกระบวนการอบรมหลักสูตรปลอดโควิด

ที่มีเอกสารรับรองว่าเขาตรวจทำอย่างเข้มข้นเรียบร้อยแล้ว
สามารถผ่านด่านจีนได้โดยไม่ต้องเปิด ทุกตู้
ขอให้ใช้แค่ระบบสุ่มปกติ
ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการเจรจาอยู่นะครับ
ถ้าประสบความสำเร็จก็จะช่วยแก้ปัญหาไปได้บ้าง
แต่ ทั้งหมดนี้ก็ยังขอกราบเรียนว่า
ผลไม้ไทยก็ยังไปได้
ไปทางเรือไปทางอากาศแล้วก็ไปทางบก
ถ้าติดขัดตรงไหนก็จะเร่งแก้ปัญหาหน้างานให้ดีที่สุดครับ

ก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับ ท่านประธาน ตรงนี้

เพื่อนสมาชิกถามเรื่องความคืบหน้า
เรื่องกรณีการสอบเรื่องถุงมือยาง

เรื่องถุงมือยางที่มีการ ทุจริต สองพัน ล้านนะครับ

แล้วก็ผมกราบเรียนท่านประธานไปแล้วว่า

พบว่าใครเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการกระทำความผิด
และจะดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนกฎหมายโดยเคร่งครัด
ขณะนี้มีความคืบหน้าดังนี้ครับ
เราตั้งกรรมการสอบสองส่วน
ส่วนที่หนึ่งตั้งกรรมการสอบวินัย
ว่าท่านมีความผิดไหมกี่คน

สอง ตรวจสอบทางละเมิด
ว่ามีใครเข้าข่ายต้องชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับอคศที่เสียหายไป สองพัน ล้านบ้าง
ชุดวินัยสอบจบแล้วครับ
ชี้มูลว่ามีสามคน
ที่จะต้องรับความผิดลงโทษทางวินัย
แล้วชี้แล้วว่าให้ไล่ออกทั้งหมด

เหลือหนึ่งคนที่ยังไล่ออกโดยอคศไม่ได้

ให้ไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายก
ต้องให้สำนักนายกเป็นผู้ดำเนินการ
ตอนนี้ส่งเรื่องไปสำนักนายกแล้วครับ
อยู่ในขั้นตอนดำเนินการต่อไป

ก็ปรากฏว่าพบว่าผู้ที่จะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับอคศที่เสียหาย สองพัน ล้านบวกดอกอะไรด้วยเนี่ย
มีความผิดมากกว่าสามคน ที่ต้องชดใช้นะครับ
ผิดวินัยสามคนแต่ที่เหลือมีเกินกว่านั้นอีกที่ต้องจ่ายตังค์ชดใช้

เพราะคุณอาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่อคสก็ได้
ซึ่งขณะนี้ชี้แล้วว่าใครบ้างต้องชดใช้เท่าไหร่
แต่ผมมาเปิดเผยไม่ได้
ได้ส่งเรื่องไปให้กระทรวงคลังแล้วครับ
กระทรวงคลังมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะเป็นผู้ชี้ขาดว่า
ใครต้องจ่ายจำนวนเท่าไหร่ยังไง
ซึ่งขั้นตอนกระบวนการเหล่านี้จะดำเนินการต่อไป
ตามกฎหมายเพื่อป้องกันว่า
ชี้ไปแล้วถ้าผิดขั้นตอนกระบวนการกฎหมาย
เดี๋ยวถูกแย้งแล้วต้องกลับมานับหนึ่งกันใหม่
และสุดท้ายกว่าอคศจะได้เงินก็ยึดเนิ่นนานไปอีก
ส่วนที่เหลือปปชสอบอยู่
แล้วก็ดำเนินการอยู่ในขั้นตอนของปปช.

อันนั้นเราไปก้าวก่ายเขาไม่ได้
เขาสามารถสอบได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
จะเป็นข้าราชการการเมืองจะเป็นใครก็ตาม

ก็ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน
ด้วยความเคารพครับขอบพระคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีชี้แจง
ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงหกนาทีนะครับ

ผมเกรงใจเลยไม่ได้เตือนเพราะว่าเรา
ต้องใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ ชั่วโมง
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทั้งครม.นะครับ

ท่านไปใช้เวลาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีไม่มีเวลาตอบ
ท่านนายกรัฐมนตรีไม่มีเวลาตอบนะครับ

แล้วก็ได้แจ้งให้วิบทราบแล้วครับ
ไม่ใช่ว่าผมไม่รักษาเวลา นะครับ

เพียงแต่เตือนว่าเรามีสามสิบชั่วโมง
ท่านจะใช้ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ
แต่ถึงเวลาผมก็ไม่ให้นายกตอบแค่นั้นเองครับ